นี่เนี่ยเป็นจังหวะที่คุณกติกคุณแม่คุยกันนะคะ

อยากให้เห็นแบบเนี่ยมือเขาจับกันอยู่เนี่ยค่ะ
เห็นไหม ฉันมอบชีวิตต่อจากนี้ไป
เขาบอกว่าแม่อาจจะให้อภัยกติกร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็ได้นะ
เขาเขียนเอาไว้บอกว่าพอดีอยู่ไกลก็เลยไม่ได้ยินหรอก
ว่าเขาคุยอะไรกันแต่ดูจากท่าทางแล้วเนี่ย
มันเห็นไหมแม่มีรูปแขนคุณกติกเห็นไหมแล้วก็จับมือเนี่ย
ซึ่ง ก็ต้อง ต้องรอฟังคุณแม่นั่นแหละใช่ไหมต้องรอฟังคุณแม่ ใช่ไหมฮะ
ซึ่งอย่างที่บอกวันนี้เนี่ย เราก็ไม่กล้าตีความแทนคุณแม่นะ
ค่ะอืมใช่ค่ะแต่ดูแล้วอย่างน้อยมันก็ไม่ได้ดูมีอารมณ์กันแล้วกันเนาะ
ซึ่งวันนี้คุณกระติกก็มาร่วมงานไว้อะไรวันสุดท้ายของคุณแตงโม
สวัสดีลาทุกคนแล้วก็เดินออกมาจากประตูทางเข้านะคะครับ
แล้วก็มีมีกาดมีคนคอยคอยดูแลหน่อยค่ะเพื่อกันไม่ให้สื่อมวลชนเข้าถึงก็ลงบันไดไป
คุยอะไรกันกับคุณเต้เหรอทะเลาะกันหรือเปล่า
แต่คุณกระติกก็ไม่ได้ตอบกลับนะคะ
แต่ว่าคนที่ดูแลคุณกติกตะโกนกลับมา

เป็นคนที่เป็นกาดของคุณกติกอีกทีนึงเป็นคนพูดนะคะ
อืม เดี๋ยวใจเย็นๆใจเย็น เดี๋ยวตกบันไดเดี๋ยวตกบันได คุณเต้ เอาค่ะคำถามเดียว คุณเต้มาพูดอะไรด้วยครับพี่ การทะเลาะอะไรกันหรือเปล่าครับ เต้พี่เต้คุยอะไรกันบ้างคะ อย่างพี่เต้ใจเย็นนะ เมื่อกี้ไม่ได้ทะเลาะอะไรกันเขาคุยปกติ มีพยานแวดล้อมเต็มเลย ใช่ค่ะ

มีการชี้หน้า ถามอะไรเหรอคะ ก็ก็ติก็บอกว่าพี่

เป็นข่าว อ๋อ ไม่เป็นเลย ปกติพูด
แบบนี้เหรอ ปกติคุยกันแบบนี้เลยใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ เดี๋ยวนะ เห็นเห็นว่า

พี่พี่เดินระวังบันไดบันไดบันได
นี่

บอกพี่เต้ว่าอย่าตีหัวหนูเดี๋ยวเป็นข่าว

พูดอะไรด้วยครับพี่ การทะเลาะอะไรกันหรือเปล่าครับ

คุณกติกก็ถือว่าก็พูดคุยอยู่เหมือนกันนะก็

ที่คุยกับคุณเต้ก็คือที่ว่ามีจิ้มหัวอะไรอย่างนี้
บอกพี่อย่าจิ้มหัวหนูนะเดี๋ยวเป็นข่าว

แต่เมื่อสักครู่พี่หนุ่มกัญชัยเล่าให้ฟังแล้ว